สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับสาวดาวมาแล้วค่ะ
วันนี้ขอมาขายหอยหน่อยนะคะ เพราะว่าคลื่นลมในฝั่งทะเลตะวันออกนี่มันเบาจริงๆ
คนงานบอกว่าออกไปหาหอยเนี่ยสบายเลยค่ะ
ไปนั่งแคะนั่งแกะนั่งงมอยู่ตามโขดหินต่างได้หอยมาเต็มร้านเลยวันนี้
แต่คุณผู้ชมพอพูดถึงเรื่องของคลื่นลมแวะไปพูดเรื่องของสภาพอากาศหน่อยนะคะ
ช่วงนี้อุณหภูมิที่มันลดต่ำลงเอาวันนี้ลด สองถึงสี่ องศาเลยนะ
ช่วงนี้อากาศเย็นสบายจังเลยแต่ย้ำว่าเย็นสบายเฉพาะตอนเช้าเท่านั้นเองนะคะ
และเห็นไหมคะความเขียวก็คือความหนาวลดลงมาเรื่อยว้าว
ถึงภาคกลางและภาคตะวันออกแล้วเด้อส่วนภาคอีสานก่อนหน้านี้หนาวเฉพาะช่วงภาคอีสานตอนบน
เป็นต้นไปเฉพาะช่วงเช้าก็โอเคแล้วแหละรอกันไปนะคะสำหรับอากาศหนาว
ทีนี้ลมที่มีปัจจัยทำให้เกิดสภาพอากาศต่างในประเทศไทยตอนนี้ยังคงเป็นลมจากฝั่งตะวันออกค่ะ
ลมตะวันออกเนี่ยพัดพาเอาความชื้นลมตะวันออกเฉียงเหนือลมมรสุมประจำลมประจำฤดู
พัดพาเอาความเย็นมาจากประเทศจีนแล้วช่วงนี้กด กดให้ร่องฝนต่ำอยู่ที่ภาคใต้ตอนล่าง
ภาคใต้ตอนล่างฝนตกตั้งแต่สองสัปดาห์ที่แล้วยังไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ
วันนี้ตกตั้งแต่เช้าแถวแถวพื้นที่จังหวัดสงขลาสายสายหายไปบ่ายกลับมาอีก
และเป็นการตกตั้งแต่ประมาณบ่ายสองจนถึงหกโมงเย็นเลยนะส่งกำลังใจและส่งความห่วงใยไปถึงพี่น้องภาคใต้โดยเฉพาะใครที่อยู่ที่ลาดเชิงเขานะคะ
ระวังดินสไลด์และดินโครนถล่มด้วยส่วนคลื่นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเลยนะคะ
ทั้งสองฝั่งเลยทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่ะ เอ๊ ลอยกระทงที่จะถึงนี้
อากาศมันก็เย็นๆดีจะไปเที่ยวไหนดีนะ ไปสุโขทัยสิคะ เพราะเขาคือจุดดั้งเดิมจุด original ของประเพณีลอยกระทงค่ะ
งานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟเนี่ยเขาจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมแล้วนะ
และจะลากยาวไปจนถึงวันที่แปดพฤศจิกายนพอเขาเริ่มดิฉันก็แอบไปดูและเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชม
เพราะที่นี่การซื้อขายในตลาดเขาไม่ได้ใช้เงินสดไม่ได้สแกน คิว อาร์โค้ดนะจ๊ะ
เขาเป็นการแลกเบี้ยค่ะใช้เบี้ยแทนเงินสดเหมือนสมัยโบราณไง
สมัยโบราณไม่มีคิวอาร์โค้ดนะคะใช้เบี้ยแทนเงินสดนะคะ
ไปกันนะคะถึงวันที่แปดพฤศจิกายนและช่วงนี้อากาศดีด้วยค่ะ
สุโขทัยลงใต้ไปหน่อยไปเจอสิ่งที่ไม่ได้เห็นเป็นประจำ
พยูนพยูนฝูงสุดท้ายของประเทศไทยที่จังหวัดตรัง
นักท่องเที่ยวไปเที่ยวไม่กะจะได้เจอค่ะไปเจอโดยบังเอิญ
เพราะว่าเขาไปที่หอชมพยูนบริเวณสะพานหลีกภัยตำบลเกาะลิบง
ไปเจอตกใจเลยเนี่ยตัวนี้ค่ะมาคนเดียว
น้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมตัวใหญ่เลยดำผุดดำไหว้โชว์หงายท้องนะคะ
นักท่องเที่ยวบอกตายแล้วตายแล้วขึ้นมากะจะชมวิวเฉย
พยูนเฉยเลยค่ะอ้าวแสดงความดีใจด้วยนะคะ
และช่วยกันอนุรักษ์ด้วยนะคะ